ดูความคืบหน้ากรณีหลวงพ่อแตนะคะ หรือว่าพระสมจิตที่บึงกาฬที่ถูกฆ่าเผา โหดคากุฏิ ค่ะครับ
ในที่สุดจับคนร้ายได้สามคนแล้วค่ะ
ต้องบอกว่านึกถึงสำนวนไทยอันนี้เลยทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนะคะ
เพราะว่าคนร้ายหนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็คือลูกบุญธรรมและสิบเอกที่หลวงพ่อแตเคยรักษาจนหาย
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่นำตัวคนร้ายทั้งสามคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพชาวบ้านชาวช่อง
ที่เขานับถือศรัทธาหลวงพ่อแตเนี่ยเขาก็รุมประชาธรรมแบบนี้เนี่ยนะคะ
รุมด่ารุมสาบแช่งเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเฮี่ยมโหดเกินมนุษย์มานามาก
แล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์โหดเยี่ยมครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่บึงการแบบนี้ด้วยนะคะ
สำหรับคดีนี้ค่ะมีผู้ต้องหาทั้งหมดสี่รายด้วยกัน
ตำรวจเนี่ยจับได้แล้วสามรายนะคะก็คือพระบัญชา
หรือว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นนายบัญชาจันคำแล้วอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้แหละค่ะที่เป็นลูกบุญธรรมและเป็นสิทธิเอกของพระสมจิตด้วย
คือเคยป่วยแล้วมาให้หลวงพ่อแตรักษารักษาจนหาย
แล้วก็มาบวช เป็นสิทธิเอกเป็นลูกบุญธรรมเลยด้วยซ้ำ
อีกคนนึงค่ะเป็นคารวาสนะคะนายธนงศักดิ์โสแก้ววัยสี่สิบสามปี
นายสมุทรวันอุบลวัยหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็อีกคนนึงที่ยังหลบหนีอยู่ก็คือพระศรีเนี่ยแหละค่ะ
ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดนะคะพระศรีเนี่ยคือน้าของนายบัญชา
บริเวณถนนปากฆาตโซ่พิสัยเลยค่ะเป็นปากทางเข้าสำนักสงฆ์นะคะ
โดยตอนที่รถจอดข้างทางเนี่ยนายบัญชาก็สั่งให้นายธนงศักดิ์กับนายสมุทรจอดรถรอ
คือว่าจ้างมาหมื่นนึงให้ขับรถมาส่งที่นี่
จากนั้นนายบัญชาและพระศรีที่ยังหลบหนี
ก็เปลี่ยนชุดเป็นคาราวาสสวมหมวกไหมพรมอำพราง
เดินถือแกลลอนน้ำมันการ์ดไปที่กุฏิของหลวงพ่อแต

จากนั้นทุบกระจกหน้าต่างค่ะเอาไม้พันผ้าเหลืองชุบน้ำมัน
จุดไฟแล้วโยนเข้าไปในกุฏิเลย
แล้วก็โยนแกลลอนน้ำมันที่เหลือตามเข้าไปอีก

โงกหน้าดูเหตุการณ์ให้มั่นใจก่อนด้วยนะ

จนกระทั่งเปลวไฟมันไหม้หมวกไหมพรมของตัวเองที่สวมใส่

แล้วก็เลยทำให้กระจกตรงหน้าต่างที่ทุบจนแตกเนี่ย

กอดอกไม้สวนหย่อม
เขาก็หนีขึ้นรถแล้วก็กลับเข้ากรุงเทพ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงการเล่านะคะบอกว่า
นายธนงศักดิ์และนายสมุทรเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
นายบัญชาจ้างวานให้มาขนต้นเทียนพรรษาหนึ่งหมื่นบาท
โดยไม่รู้เลยว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ส่วนนายบัญชาอย่างที่บอกค่ะก่อนหน้านี้สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย
ตอนที่ยังไม่ได้มีการตั้งสำนักสงฆ์เลย
นายบัญชาและพระศรีนะน้าชายเนี่ยป่วย
ก็มาให้หลวงพ่อแตรักษาจนหายขาด
แล้วก็จำวัดอยู่ด้วยกันมานานจนได้เป็นสิทธิเอก
แต่ทีนี้ปรากฏว่าปีหกศูนย์ค่ะสองปีที่แล้ว
มีเรื่องบาดหมางกันในหมู่พระสงฆ์ที่อยู่ในสำนัก

สุดท้ายหลวงพ่อแตนไล่นายบัญชาและพระศรี
ไม่เชื่อฟังออกจากสำนักแต่ก็ยังคงติดต่อกันอยู่นะ
และครั้งล่าสุดที่เหมือนกับว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายอะค่ะ
นายบัญชากับพระศรีเนี่ยจะเอากระถิ่นมาถวายที่วัด
แต่ทางวัดรับกระถิ่นแล้วรับมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ก็เลยไม่สามารถรับกระถิ่นจากนายบัญชาและพระศรีได้อีก
ก็ปฏิเสธไปเท่านั้นแหละค่ะ
ไม่พอใจแล้วก็แค้นใจเลยบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ย
ต้องการที่จะสั่งสอนหลวงพ่อแต่ค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ